คุณผู้ชมคะสำหรับสองคุณแม่คนเก่งอย่างโบแวนด้า

ก็ได้ควงทายาทตัวน้อยอย่างน้องมะลิ
และน้องแม็กซ์เวลขึ้นรับรางวัลหนูน้อยขวัญใจมหาชนค่ะ
สมกับเป็นทายาทคนดังที่ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
สำหรับซุปตาฟันน้ำนมอย่างน้องมะลิ

ทายาทของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีกับโบแวนด้า

ไปค่ะ

ลูกชายของนักร้องหนุ่มไม้พิรัตน์

ที่เข้ารับรางวัลหนูน้อยขวัญใจมหาชน

งานนี้โบเผยว่าดีใจที่คนรักและชื่นชอบน้องมะลิ

เชื่อว่าต้องปลื้มใจเช่นกัน
ทั้งนี้ยังบอกถึงเรื่องที่จะทำจี้

ว่าคงทำให้ในวันทำบุญร้อยวัน

เวลาผ่านไปเดือนกว่าที่สามีจากไป
เพราะมีลูกสาวที่เป็นแก้วตาดวงใจอยู่เคียงข้าง
ก็เหมือนมีปออยู่ด้วยตลอดค่ะ
เราเป็นแม่ภูมิใจอยู่แล้ว คิดว่า

ชายมีหิรันนะคะ ซึ่งเป็น Media Buy Director ค่ะ เรียนเชิญเลย นะคะ คุณ ชายอยู่ไหมคะ ขอเป็น ตัวแทน ค่ะเรียนเชิญ มะลิ ชอบไหมคะ ลูก ชอบ ไหมชอบไหมคะ ชอบ ดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหม ดีใจไหม

ว่าจะให้ลูกเป็นอะไรในสิ่งที่เขาคิด

อยากให้น้องเป็นคนดีพอ
เดือนแล้ว ก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง
มีเขาอยู่ตรงนี้ก็เหมือน
มีทั้งเขาแล้วก็พี่ปออยู่ด้วย
จะทำอัฐิธาตุให้มารีนี่ยังทำอยู่ไหมครับ

ก็เดี๋ยวรอทำบุญร้อยวันพี่ปอ
ร้อย หลังจากนั้นก็เดี๋ยวคุณปู่คุณย่าเขาจะ ทำให้
เหมือนเขามาไปไหนมาไหนก็ไปกับเราตลอด
บางทีน้องก็แบบอยู่ก็

ก็มันก็ยังมีความรู้สึกว่าเขาก็ยังอยู่กับเรา
ฝากนักแสดงสาว single mom อย่างซาร่า

และเผยว่าตอนนี้พัฒนาการของลูกชายเริ่มพูดได้มากขึ้น
ส่วนความเป็นอยู่ขณะนี้เจ้าตัวก็พาน้องไปอยู่จังหวัดภูเก็ตถาวรแล้ว
ซึ่งหากน้องจะเข้าโรงเรียนก็ค่อยคิดว่าจะทำอย่างไรต่อไปค่ะ
พัฒนาการน้องตอนนี้เป็นไงบ้างฮะ
ดื้อมากค่ะ ก็
ก็เริ่มพูดค่ะเขาเริ่มพูดเป็นสองพยางอะไรอย่างนี้ค่ะ

จริงๆ คือตอนนี้ซาร่าย้ายไปอยู่ภูเก็ตแล้วก็
คือใจอยากให้น้องเรียนกรุงเทพแต่ว่ามันก็อีกประมาณคือ

เดี๋ยวพอใกล้ค่อยคิดดูอีกทีนึงว่าจะให้ให้เรียนที่ไหน
จริงๆได้ปรึกษาไหมยังไงไหมคะเรื่องเรียนน้อง
ไม่ได้คุยกันเลยเรื่องเรียนอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนเราก็เป็นคนตัดสินใจอะไรเองเรื่องลูกมาโดยตลอด
เชื่อเลยนะคะว่าการที่คุณพ่อคุณแม่

นั่นก็คือการที่ลูกของเราโตมาแล้วก็เป็นคนดีของสังคม
อยากจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ อยากจะเป็นคุณพ่อคุณแม่

จริงแล้วการเป็นคนดีก็เหมือนกับว่าเป็นพื้นฐานที่ดี
ในการใช้ชีวิตในอนาคตนั่นแหละ ถูกต้องค่ะ